สิบสอง ประตูของเจ้าหนูทีมชาติไทยอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
ในการแข่งขันวันแรก ของรายการ Toyota International Junior Cup สองพันสิบเจ็ด
สร้างความคึกคักให้กับบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชนำโดยปิยพงษ์ผิวอ่อน
รวมทั้งกองเชียร์ที่คอยรอรุ้นอยู่ข้างสนาม สำหรับผลการแข่งขันของช้างศึกจูเนียร์
เกมแรก พบกับทีมสโมสรเวนฟอร์เลโคฟุ ทีมไทยเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง
เกมที่สอง ทีมไทยเอาชนะเจ้าหนูจากสโมสรดังของญี่ปุ่น นาโกย่าแกมปัส
ไปอย่างสุดมัน ห้า ประตูต่อศูนย์ และเกมที่ สาม ทีมไทยเอาชนะทีมประจำเมืองคาริยะ
ไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ชัยชนะทั้งสามเกมทำให้ช้างศึกจูเนียร์มี เก้า คะแนนเป็นที่หนึ่ง
ยิงได้ สิบสอง ประตู เสีย สอง ประตู ปิยพงษ์ผิวอ่อน ในฐานะผู้อำนวยการช้างศึกจูเนียร์
บอกว่า การแข่งขันในรายการนี้ เป้าหมายคือการสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กไทย
ส่วนการแพ้ชนะถือเป็นผลพลอยได้
แต่จากเกมที่ผ่านมาเด็กไทยทำได้ดี
เชื่อว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาด
จะสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่สองอย่างแน่นอน

เรื่องของแน่นอนเวทีในการที่จะหาประสบการณ์ในการเล่นกับทีม
ในระดับที่เขาเรียกว่ามีการพัฒนาฝีเท้าที่ดี
อย่างทีมของญี่ปุ่นเด็กเหล่านี้ก็ได้รู้เรื่องของวิธีเรื่องของระบบ
ว่าเราจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไง
แล้วก็เรียนรู้จากคู่ต่อสู้เพื่อไปพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้เด็กของเขาเนี่ยมีจินตนาการในการเล่น

เพราะตัวการกินพื้นที่การกินคนเนี่ย

ซึ่งอันนี้เป็นข้อเรียนรู้ที่เด็กไทยจะต้องไปใช้
ก็เราคงเด็กๆคงจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ในทั้งสองนัดนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ถึงเวลานี้แล้วเพราะเด็กเริ่มนะฮะ
คือเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการคุมสมาธิ

เพราะว่ารูปแบบเกมที่เราสอนไว้ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ

ทางเปิดกว้างนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ

ในการเล่นฟุตบอลให้กับเด็ก
โดยจัดแข่งขันระหว่างวันที่

มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หก ทีม

วันแรกของการแข่งขันเจ้าหนูทีมชาติไทย

และในวันนี้จะต้องแข่งขันในสองเกมสุดท้าย คู่แข่งสำคัญในวันนี้คือ
ประเทศเวียดนาม เจ้าหนูทีมชาติไทยบอกว่า แม้ผลการแพ้ชนะจะไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด แต่เพื่อศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย